เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติกรุงเทพมหานครนะครับ

เพื่อเป็นการรณรงค์ให้ยุติความรุนแรงต่อสตรีและเด็กหญิงนะครับ
ในการเริ่มต้นนั้นก็เริ่มฉายภาพยนตร์จากปากีสถาน
เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานก่อนวัย
รวมถึงปัญหาความรุนแรงในครอบครัว
เพื่อต้องการสะท้อนเรื่องนี้นั้นให้ทั่วโลกนั้นได้ตระหนักรับรู้

นี่คือส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องดุ๊กตา

ผลงานของผู้กำกับหญิงชาวปากีสถาน
ที่นำเสนอเรื่องราวของแม่รายหนึ่ง
ซึ่งตัดสินใจพาลูกสาววัยสิบขวบหนีออกจากบ้าน
ซึ่งตั้งอยู่ในหุบเขาห่างไกลทางตอนเหนือของประเทศ

จะต้องเข้าพิธีสมรสกับหัวหน้าของเผ่าคู่อริ
เพื่อยุติความขัดแย้งและการสู้รบเข็นฆ่าระหว่างกัน
จนทำให้สองแม่ลูกคู่นี้ต้องถูกตามล่าอย่างดุเดือด
ภาพยนตร์เรื่องนี้เปิดเผยให้เห็นถึงปัญหาการแต่งงานในวัยเด็กของปากีสถาน

เพราะจะเห็นได้ว่าหญิงสาวผู้เป็นแม่
ก็ถูกบังคับให้แต่งงานก่อนวัยกับญาติฝ่ายพ่อ
ตั้งแต่อายุได้เพียง สิบห้า ปี
ก่อนที่จะถูกส่งไปยังหมู่บ้านแห่งนี้
และถูกตัดขาดจากครอบครัวเดิม
ทั้งยังหลุดออกจากระบบการศึกษาและวิชาชีพ
ขาดทางเลือกในการดำเนินชีวิตของตัวเอง
นอกจากนี้ภาพยนตร์ยังสะท้อนให้เห็นด้วยว่า
ผู้หญิงและเด็กต้องเผชิญกับปัญหาความรุนแรงที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว
ซึ่งถือเป็นภัยใกล้ตัวที่สุดของผู้หญิง

ซึ่งควรจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด
แต่ในบางครั้งกลับกลายเป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดแทน
และผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ยังไม่กล้าที่จะพูดถึงปัญหาเหล่านี้
เนื่องจากอับอายและกลัวว่าจะเสื่อมเสียชื่อเสียง
สถิติขององค์การเพื่อความเสมอภาพระหว่างเพศ

ปัจจุบันมีผู้หญิงและเด็กราว เจ็ดร้อย ล้านคนทั่วโลก
ที่แต่งงานตั้งแต่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี
และมากกว่าหนึ่งในสามของจำนวนนี้
แต่งงานก่อนอายุ สิบห้า ปีด้วยซ้ำ
ขณะเดียวกันก็ยังมีรายงานด้วยว่า
ภาพยนตร์ปากีสถานเรื่องนี้ได้รับเลือกให้นำมาฉาย
ในวันเปิดตัวเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติกรุงเทพ
เพื่อรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อสตรีและเด็กหญิง
ที่จัดขึ้นเป็นทางการครั้งแรกเมื่อวานนี้ The film Dukhtar, uh, like every other film being screened during this four-day film.
ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่เพียงแต่บอกเล่าเรื่องราว

หนึ่งในความรุนแรงจากปัญหาหลากหลายรูปแบบ
ที่ผู้หญิงและเด็กทั่วภูมิภาคนี้ยังต้องเผชิญเท่านั้น
แต่ยังเป็นภาพยนตร์ที่ส่งข้อความอันทรงพลัง
และส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศ

เช่นเดียวกับภาพยนตร์เรื่องอื่นที่อยู่ในเทศกาลเดียวกัน
ที่มีการจัดกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ
ในช่วงระหว่าง สิบหก วันแห่งการรณรงค์

เริ่มมาตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
ซึ่งเป็นวันยุติความรุนแรงต่อเด็กและสตรีสากล
ไปจนถึงวันสิทธิมนุษยชน
ที่ตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคมของทุกปี
โดยสถานที่สำคัญต่างทั่วโลก
รวมไปถึงสถานเอกอัครราชทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทย

ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการรณรงค์ในครั้งนี้ด้วย
ก่อนหน้านี้นายบันคีมูลเลขาธิการสหประชาชาติแถลงว่า
การยุติความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงและเด็กนั้น

ไม่ได้เป็นเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่ร้ายแรงที่สุดเท่านั้น
แต่ยังถือ เป็นเรื่อง การ ละเมิด สิ ทธิ์ที่ เกินทนมากที่สุดเรื่องหนึ่ง Is failing to protect its girls.
โดยการยุติการใช้ความรุนแรงกับผู้หญิง
ต้องการความมุ่งมั่นอย่างจริงจังและความอดทน
จากระดับผู้นำของทุกประเทศ
ตีสิริเซวิเศษ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน